มาต่อที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเองก็ได้มีการออกมาพูดถึงนโยบายการเตรียมทีมชาติไทยนะครับ
โดยเฉพาะในการแข่งขันกีฬาซีเกมรวมไปถึงเอเชียนเกมเนี่ย
บอกว่าจะไม่ใช้นักเตะอายุที่ไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
เพื่อจะผลักดันให้มีเวทีได้ลงแข่งขันนะครับ
ก็พูดถึงผลการแข่งขันด้วยนะครับว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปนะครับสำหรับการเตรียมทีมนะครับ
จากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ชี้แจงว่าจะใช้นักเตะที่เกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ
แล้วก็จะไม่ใช้โคต้าอายุเกินเพื่อเตรียมทีมในการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
แฟนบอลเองก็สนับสนุนแนวคิดนี้กันก็จริงแต่พอถึงเวลาแข่งขันเนี่ยต่างคนก็ต้องการชัยชนะนะครับ
แฟนบอลเองก็หวังที่จะให้ทีมไทยเนี่ยชนะฉะนั้นแฟนบอลก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันก่อนนะครับ
ไปดูที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับก็ เหลืออีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับ
ฟุตบอลไทยลีกก็จะกลับมาแข่งขันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่ทันเดอร์โดมด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลครึ่งสนามของสหรัฐกัญญาโรจน์นะครับรวมไปถึงแหมระหว่างเกมเนี่ยมีการจุดพลุไฟกันสนุกเลยครับของแฟนเมืองทอง
แต่เกมนี้เนี่ยเมืองทองเริ่มต้นดีมากๆนะครับหกนาทีแรกเนี่ยหนึ่งต่อศูนย์จากปรเมศอาจวิไลนะครับ
ถัดมาอีกสองนาทีหนีเป็นสองต่อศูนย์นะครับภูมินแก้วตา แล้วก็เกมเนี่ยหยุดลงไปด้วยเนี่ยครับ
มีภาพแฟนบอลจุดพลุแฟร์อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนาทีที่ สิบสี่ในเมืองทองนำเป็น สามศูนย์ นะครับ
ดูลูกยิงลูกนี้นะครับ สรัตกัญญาโรจน์จับบอลแล้วยิงครึ่งสนาม สวบ สวยงามจริงๆนะครับ ครับอื้อหือ
ครับก็ถือว่าสู้กันมันเลยนะครับครึ่งหลังนาทีห้าสิบ
นะครับเมืองทองก็ขยับ หนีเป็นสี่ต่อสองนะครับจาก ยิงลูกนี้ครับของ
เริ่มจากชนานันท์ป้อมบุภาครับจังหวะนี้แล้วก็
ทางมามุดดาฮัตดานะครับนาทีที่
เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก่อนที่นาทีที่เจ็ดสิบแปด
เมืองทองนำห้าสี่ครับจากทางซาดอร์มิซาเยฟนะครับ

ก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกก็จะใกล้จะกลับมาลงแข่งขันนะครับ